ความเชื่อในช่วงของสิ้นเดือนแบบนี้เนี่ยเขาก็ไปกันตามสถานที่ต่างเนาะ
แต่ทุกครั้งที่รายการตลอดข่าวของเราได้นำเสนอนั้นก็ต้องมีวัดแห่งนี้ครับ
ไปกันเลยนะครับที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม ของตาทองใช่อ่างน้ำมนต์ อ่างน้ำมนต์
โอ้ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นไหมน้องใบตอง
ไปดูอ่างน้ำมนต์ที่ตาทองงิ้วราย เรียกได้ว่าประชาชนเขาไปกันเยอะนะครับ
ยิ่งใกล้วันแห่งโชคลาภแบบนี้นะครับเหล่าบรรดา ต้องบอกแบบนี้จริง
เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคต่างพากันมาแสวงหาโชคลาภกันไม่ขาดสายเลยครับ
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม มากันแน่นวัด มากันที่ตรงนี้เลยด้วย
ก็คือตรงที่ตาทองงิ้วรายอยู่นี่แหละ เพื่อมาดูอ่างน้ำมนต์
อ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์
เขาไม่ได้ไปประท้วงประท้วงอะไรนะฮะ เขาจะมาดูนี่อ่างน้ำมนต์กัน
ฉันอยากดูแล้วอะคุณไม่ให้ดูสักทีอะ
เล่าก่อนนิดนึงคือมากันเยอะมาทั้งเพ่งทั้งจ้องทั้งมองกัน
เอางั้นไหนน้องใบตองก็เร่ง เร่งเร้าผมเหลือเกิน
และเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านก็อยากจะดูเหมือนกัน
คุณแม่นิวนาวอยากดูไหม อยากดูสิคะคุณก็รออยู่เหมือนกันนี่
เมื่อไหร่จะบอกเรา งั้นจัดไปไปดูอ่างน้ำมนต์แบบใกล้ชิด
ดูแบบน้องคนนี้เลยนะ ส่องกันเลย ไปดูไปดู
นี่ภาพเป็นแบบนี้เลยเอาคุณผู้ชมดูไป

คือบางคนเขาเชื่อว่าจะเห็นเป็นตัวเลข
แต่ผมส่องมาทุกครั้งเพราะผมก็อ่านข่าวนี้ในทุกสิ้นเดือนกลางเดือน
ไม่เคยเห็นเลยครับว่าตัวเลขอยู่ตรงไหน
เอามันเป็นความเชื่อนะแล้วเขาก็ตีเป็นเลขกันไป
แล้วบางคนก็ใช้วิธีการนี้ถ้าเกิดว่าตีเลข

อ่าใช่เสี่ยงเซียมซีครับออกมาเป็นเลขอะไรก็ไปเสี่ยงดวงตามนั้นแหละครับ
เสี่ยงดวงแล้วก็ต้องเสี่ยงดวงกันให้ถูกวิธีนะ
เดินออกมานอกวัดก็จะเจอเลยแผงลอตเตอรี่วางขายเพียบ
เลือกเอาเลยมีหลายแผงว่าแผงไหนมีเลขที่ตรงใจ
แล้วอย่างที่บอกคือแผงของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาน้องใบตองเคยเล่าให้ฟังแล้ว
คือเขาไปเห็นเป็นเลขอะไรชาวบ้านเขาจะไปจับกลุ่มพูดกันถูกไหม
ทีนี้เขาจะมาเขียนเลขเหล่านั้นเอาไว้ตรงแผงเลย
ให้เห็นเลย ว่างวดนี้ เออ ใช่ อ่างน้ำมนตาทอง เลขอะไรบ้าง
บางคนไม่มีเวลาไปส่องมาที่แผงรู้เลยแล้ว ไม่ชัด
เป็นไกด์อย่างดีแนะนำให้เราด้วย
ย้ำกันตรงนี้เลยใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราแค่เล่าเฉยว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คนก็ไปกันเยอะ
แต่เรื่องของความเชื่อแบบนี้นั้นมันว่ากันไม่ได้คุณผู้ชมครับ
ถ้าจะไปเสี่ยงดงเสี่ยงดวงอะไร ก็เอาแบบถูกกฎหมาย

ย้ำตรงนี้อย่าโดนจับ โดนจับไม่ ย้ำเลย